เห็นเรือนขวัญมาเมื่อสักครู่นึกขึ้นได้
มีอีกหนึ่งคนเป็นเหมือนพี่สาวฝาแฝดเรือนขวัญเลยพี่เจเน็ตเขียว
วัญด้วยขวัญแล้วก็หน้าคล้ายพี่เขียวเขานะบอกเลยว่าเป็นสายมูที่ขึ้นชื่อเรื่องแบบว่าความเชื่อความศรัทธาอะไรดีอะไรที่ไหนพี่เขียวเนี่ยไป

ไปหาพี่เจเด็ดเขียวที่บ้านที่พระนครศรีอยุธยา
ไปดูชีวิตสโลไลท์

พี่เขียวเคยบอกว่าเคยบ้าแบรนดเนมอยู่ช่วงหนึ่ง
ตอนนี้ชีวิตไม่เอาแล้วขออยู่กับธรรมชาติ

เชื่อไหมคุณไอ้เคาะหน้าใหม่มานี้นะ
เรียกได้ว่าชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย

พี่เขียวบอกว่าก่อนที่ตัวเองจะตัดสินใจไปทำนี่นะ
จะเรื่องธุรกิจที่แบบว่าไปกับใคร

สุขภาพญาติของผู้ใหญ่ฝั่งสามีเนี่ยจะแข็งแรงอยู่เอาล้มป่วยเฉยเลย
มีแต่เรื่องแย่เข้ามาในชีวิตค่ะ
คราวนี้ไปเจอกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็แนะนำมาบอกว่าไปทำศัลยกรรมปรับเปลี่ยนโงเห้งไหม
พี่เขียวบอกไม่คิดอะไรเยอะแล้วชีวิตช่วงนี้ไม่มีอะไรจะเสีย
ทำทันทีแล้วไม่น่าเชื่อคุณผู้ชม
ตั้งแต่ทำมาอุ้ยขวัญก็กินข้าวไม่รอแขกเลยนะ
ชีวิตมีแต่เรื่องดีญาติสามีที่ป่วยไม่น่าเชื่อ

ใครจะมองว่างมงายก็แล้วแต่เพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
ปรับโงเห้งแล้วก็งานก็ดีขึ้น
คุณพ่อก็ คุณพ่อพี่แจ๊คที่สตบก็ก็เดินได้
มันมีเรื่องไม่สบายใจก็ทำหน่อยแล้วพอ
พอเราทำแล้วเราก็เออรู้แล้วมันก็น่าก็เด็กลงนะแล้วก็เด็ก
เด็กลงดูดีอะไรอย่างเงี้ย ใช่จากบทป้าก็เป็นบทน้าอะไรอย่างเงี้ย หน้าตึงตรงนี้
เปลี่ยนโงเ่เฮงด้วยเปลี่ยนหน้าดูเด็กด้วย ค่ะ
แต่ใดก็แล้วแต่ที่เห็นได้คือ
หน้าพี่เขียวเปลี่ยนแล้วสวยขึ้น สวยขึ้นเยอะมาก ใช่

เหนื่อยแหละเต้นเยอะดูสิเสียพลังไปเยอะ